ตลอดตลาด

อัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันวันนี้ค่ะ
ดูสิว่าวันนี้ราคาของเนื้อสัตว์จะปรับเปลี่ยนหรือเปล่านะ
เริ่มกันที่หมูเนื้อแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรั
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ

มาค่ะใครที่ชอบกินเห็ดมาเช็คราคากันหน่อย
สำหรับเห็ดฟางวันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
นางฟ้า ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เห็ดหูหนูห้าสิบหกบาทต่อกิโลกรัม
และเห็ดเข็มทอง สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม

ว่าราคาสินค้าของเราจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ